ต้องเตือนกันจริงนะครับเรื่องของอุบัติเหตุอย่าไปประมาทนะฮะ
มีชายหนุ่มเนี่ยเข้าไปกับเพื่อนรวมกันห้าคนด้วยกันในรถเนี่ยนะฮะ

คือในรถเนี่ยนอกจากกล้องหน้ารถแล้วบันทึกเสียงเอาไว้ได้

คนขับบอกเห็น เห็นเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น

คือเพื่อนบอกเห็นไหมหน้ารถข้างหน้าน่ะ

จังหวะหักหลบออกขวาเนี่ยมันโอ้โหเสียหลักฮะ
ก็เตือนแล้วนะคะ เตือนกันแล้ว ครับ

โชคดีนะฮะไม่เป็นอะไรมากนะครับทุกผู้ชมครับ

การเกิดขึ้นช่วงสักตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับมากันห้าคนนะครับรถยนต์คันนี้
คนขับชื่อจักริน อายุยี่สิบสองปี บอกเป็นช่วงขับลงสะพาน
แล้วรถเก๋งเนี่ยอยู่เลนกลางเลนกลางข้างหน้านะครับเพื่อนก็เตือนแล้วล่ะ
แต่คนขับก็ยืนยันว่าเห็นนะแต่เผลอแป๊บเดียวเนี่ย คือจังหวะกระทันหันแล้วฮะ
หลบไปก็เสียหลักหมุนเข้าข้างทางฝั่งซ้ายนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็บาดเจ็บทั้งห้าคนนะฮะในรถนะครับ
ถนนเทพรัฐกมที่สามสิบสามช่องทางด่วนนะครับขาเข้าชนบุรีนะครับ
นี่กู้ภัยก็มาช่วยกันก็มาเตือนกันฮะ